สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับ

ดีที่สุดคือการให้อย่างไม่สิ้นสุดคุณเคยให้ไหม
ตายหนุ่มเธอถามตัวเธอเองก่อนเธอมีความคิดดีกับเขาบ้างไหม
ให้ชีวิตที่แบบไม่ต้องมาปั่นให้คนอื่นจิตตก
สมน้ำหน้าแล้วล่ะที่ดาราเขาด่ากลับมา
ยกแขนนี่ยังยกจะไม่ขึ้นเลยตอนนี้ปวดไปหมดเลยอะ
ออกกำลังกายไงคะไม่แก้ฟุ้งซ่าน
จะได้ไม่ฟุ้งซ่านเออ พบกับพวกเราวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
วันจันทร์ถึงวันพฤหัสก็หลังรายการเดินหน้าประเทศไทย
ส่วนวันศุกร์ก็หลังเคารพทงชาติค่ะ

โอเคส่งไลน์มาคุยกับเราได้ ค่ะ
อย่างแรกอีกครั้งหนึ่งเราเคยได้ยินดาราบางคนเนี่ย

ป้าแมวทุกวันนี้ป้าแมวก็บอกว่าโดนยึดบ้านไปหมดแล้ว
เออตอนนางก็บอกว่า
ทุกวันนี้นางเอาเงินที่มีอยู่

ก็โดนยึดไปแล้วทุกวันนี้ไปอยู่บ้านพักแบบว่าบ้านพักคนชะลา
ไม่ใช่บ้านบ้านสงเคราะห์เนอะ
คือเหมือนกับเป็นบ้านที่แบบแกไปเช่าอยู่หรือเป็นอะไรป่ะ
หรืออะไรสักอย่างไม่แน่ใจ นึกออกอยู่ แล้วก็วันก่อนได้มีโอกาสเจอคุณศรีดา
พัวพิมลแม่ของคุณอ๊อฟอภิชาติเธอรู้ป่ะเขาบอกว่าเขาอยู่บ้านหลังเดิมที่คุณอ๊อฟเสียชีวิตอะ
แบบไม่มีน้ำไม่มีไฟนะคุณหนุ่ม อยู่มาสองปีว่ะ
จนในที่สุดทุกวันนี้เขาก็โดนยึดบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
บ้านหลังนั้นก็โดนยึดไปแล้วเหมือนวันนี้มีข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุด
คือสกเป๋าแม่ค้าโดนจับคาตลาดตีมึนเป็นคนบ้า
คือ คือน้องคนนี้เขาเคยเล่นหนังมาก่อน เป็นเป็นเป็นตัวประกอบ เล่นหนังมาหลายเรื่อง ค่ะ
จริงแล้วเป็นอดีตตัวประกอบเคยแสดงภาพยนตร์เรื่องแสบสนิทสิทธิ์สายหน้านะฮะ
โดยแสดงเป็นลูกสาวช่างสักรายในเรื่องดังกล่าว
นอกจากนี้ยังแสดงภาพยนตร์เรื่องโกยเถอะโยม
แสดงเป็นตัวประกอบในโทรทัศน์อีกหลายเรื่อง เป็นยังไง
เหตุการณ์เนี่ยคือเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ดีเนี่ยเจ้าของแผง
เจ้าของแผงเนี่ยโดนฉกกระเป๋าสะพายเจ้าของร้านตลาดนัดกลางเมืองศรีราชาเนี่ย
แล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยนะฮะก็คือนางสาววนิดาแสงมณี
คุณต่ายปานดีเนี่ยอายุ สามสิบสอง คนร้ายที่ก่อเหตุลักทรัพย์ พร้อมของกลางกระเป๋าสะพายสีเหลือง
ภายในมีกระเป๋าสตางค์หนึ่งใบมีครีมบำรุงผิวสองกระปุก
กำไรข้อมือเงินนะฮะแล้วก็ของใช้จุกจิกอีกจำนวนหนึ่งผู้หญิงอะเนาะ
ซึ่งเจ้าของกระเป๋าสะพายเป็นผู้เสียหายเขาบอกว่า
ก็ทำทีท่าว่ามาเลือกของในร้านด้วยเหมือนกัน พอหลังจากนั้นปุ๊บ
เอาเสื้อเนี่ยวางไว้เอาเสื้อวางคลุมไว้
ใช่ไหมแล้วก็รวบไปปุ๊บก็เอากระเป๋าเข้าไปด้วย

ปรากฏว่ากระเป๋าที่ตัวเองวางไว้น่ะหาย ไป หาย ไป
จึงรีบแล้วก็พร้อมตะโกน
บอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยแบบว่าโดนกระเป๋าโดน โดน โดนขโมย ไป อืม โดนโดน ขโมยไป อ่า

เมื่อตำรวจตำรวจขอดูบัตรผู้ป่วย
คือบางทีคนวิกลจริตหรืออะไรเขาจะมีบัตรผู้ป่วยใช่ไหมล่ะ

หนูลืมไว้อยู่ที่โรงพยาบาลที่ไปรักษา

แล้วก็ขอเบอร์โทรติดต่อญาติเพื่อให้ยืนยัน
เมื่อตำรวจต่อไปคุยกับญาติปุ๊บปรากฏว่าผู้รับสาย

ไม่รู้กดโทรศัพท์ไปที่เบอร์ใครก็ไม่รู้อีก มั่ว
ยังเคยถูกนางสาวมนัสนันเนี่ยแอบอ้างชื่อเป็นประจำ

คือนางเนี่ย เล่นละครเล่นหนังมาหลายเรื่อง เขาถึง
ไม่มีงานหรือว่า บางคนไม่นางติดยา

เมื่อก่อนนางชีวิตนางก็โอเคนะจนวันหนึ่งนางก็ไปอยู่กับยาเสพติด
แล้วก็มันหมดเนื้อหมดตัวจริงน้อง
ยาเสพติดเนี่ยมันยิ่งกว่าแบบเล่นการพนันยิ่งกว่ามันหมดจริง
แล้วก็เขาก็ยังขอร้องนะขอร้องตำรวจแล้วก็ขอร้องเจ้าของร้านว่า
อย่าเอาความนางเลยแล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทำกระทำการเช่นนี้อีกแล้ว
แต่ปรากฏว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขาไม่ยอม เขาไม่ยอมตัวเอง เขาไม่ยอม

ในรอบแบบว่าสามเดือนที่ผ่านมานี่แหละ
บอกว่านายสมเกียจตรีรัตนพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้า
ก็เปิดเผยถึงสถิติการค้าระหว่างประเทศของไทย
ว่าในเดือนมิถุนาปี ห้าเก้า การส่งออกลดลง ศูนย์จุด

เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ในเดือนเดียวกันในมิถุนาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอืม
เขาบอกว่าขณะที่ในช่วงหกเดือนตั้งแต่มกรา
ถึงมิถุนาปี ห้าเก้า การส่งออกมีมูลค่าลดลง หนึ่งจุดห้า
การนำเข้าก็มีมูลค่าลดลงเหมือนกัน
ถูกเพราะทุกวันนี้จะนำเข้าอะไรมันเข้มงวดไปหมด

ทุกอย่างเรื่องของภาษีเรื่องของอะไรหลายอย่างด้วย
สำหรับมูลค่าการส่งออกในเดือนมิถุนาที่ลดลง
นั้นเป็นการลดลงของหมวดสินค้าเกี่ยวกับพวกเกษตรนะคะ
อุตสาหกรรมการเกษตร เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
จากการลดลงในเรื่องของข้าวยางพารา
ผลิตภัณฑ์น้ำมันสัมปะหลังแล้วก็น้ำตาล
แต่เขาบอกว่าหมวดในเรื่องของสินค้าอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นนะ
สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็คือเรื่องของรถยนต์
ส่วนประกอบในแผงวงจรไฟฟ้าเครื่องปรับอากาศ
อันนี้เพิ่มขึ้น แต่พวกน้ำมัน อันนี้ยังลงอยู่ เพิ่มขึ้น ยางพาราเออทุกอย่าง ผลิตเออ

แล้วประกอบไปด้วยที่เราเจอเกี่ยวกับการค้ามนุษย์
การส่งออกเกี่ยวกับเรื่องของประมงทั้งหลาย
ที่เราที่เราแต่ว่าเราที่เราได้ปรับขึ้นมาอยู่ใน tier สองมันก็
มันก็ช่วยได้ใช่ไหม ดีขึ้นมาอีกนิดนึง
แต่ถ้าอยากได้ของถูกต้องไปที่นี่
งานนี้เลยงานนี้เลยงานนี้เลย
แต่ถ้าอยากได้ของถูกต้องไปที่นี่

เขา ขึ้นมาแล้วเวลามันไม่พอ คือ เรื่องของ เรื่องเนี่ย

ให้สมกับที่เขา จ้าง ไป ช้อปปิ้งไปช้อป
ถ้าคุณไม่พูดเนี่ยเขาก็จะตัดแล้วนะอันนี้

คือต้องห้ามพลาดโดยเด็ดขาด
สำหรับปรากฏการณ์ใหม่ครั้งแรก

งานแฟร์เรื่องบ้านที่ทุกคนจะต้องมา
ช็อปกินบินเที่ยวงานเดียวครบ
จริงแท้แน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นช็อป
สินค้าเรื่องบ้านลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
กินอิ่มอร่อยกับฟู้ดทรัคสุดฮิต
แถมยังได้บินฟรีกับแอร์เอเชีย
เที่ยวสนุกด้วยคะแนนจากบัตรเครดิตและที่พักสุดหรู
ลดบวกรับเพิ่มสูงสุด สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากบัตรเครดิต
สามเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ โอ้โห ใช่
แล้วก็ช็อปครบนะฮะรับฟรีทองคำหนักสองบาท
หน้าฮห้าเพียงใช้คะแนนสะสมจากบัตรโฮมการ์ด
นะครับแล้วก็บัตรเครดิตชั้นนำแลกของมากมายเลยกว่าร้อยรายการนะครับ
และในงานเนี่ยยังได้สนุกกับบูธเกมแบบไทยด้วย

โฮมโปรแฟร์งานแฟร์เรื่องบ้านที่ทุกคนต้องมา
ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ฮ ห้าถึงแปด Impact เมืองทองธานีพิเศษสุดๆ
วันสุดท้ายเนี่ยคือศุกร์เสาร์อาทิตย์
คุณเชื่อไหมว่าส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นออนท็อปเพิ่ม
แล้วมันจะคุ้มสุดยิ่งสินค้านาทีทองพวกทีวี
เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกอีก
เปิดให้ช็อปจุใจถึงเที่ยงคืนกันเลยนะฮะ

ทุกอย่างมีหมดเลยนะ

จะสิ้นเดือนแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้เรางดออกอากาศซึ่งวันนี้เราก็เลยต้องอ่านข่าวที่แปลกแปลก เออ กระดอง ว้าว ที่ไหนยังไง คือฮาเต่าดำ ร้อยหนึ่ง กระดองเนี่ยเหมือนพระสมเด็จคุณมดดำ ร้อยหนึ่งนะ
เปลี่ยนสีผมขาวได้ดั่งใจใน ห้า นาที

อ๋อนึกว่าเสียเรื่องแปลกอะไรแบบนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ

สักนิดนึงเขาบอกหวยอดีตรัฐมนตรีอะที่ที่

กระดองมีรูปคล้ายพระสมเด็จนะครับ
เขาบอกว่ามีเสียงล่ำลือที่วัดบ้านโนนสั้นนะฮะที่โนนรัง
นะฮะอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย
มีเต่าสีดำตัวใหญ่เคืองเลยเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะ
อาศัยอยู่ที่วัดในช่วงเข้าพรรษา
จากนั้นตัวของเต่าน่าจะมีเขาก็ดูนะฮะ
ขนาดของเต่านี้มีอายุหลายสิบปี
ชาวบ้านเนี่ยบางคนก็เชื่อว่าเต่าเนี่ยมาเข้าพรรษาว่ะ

มาจำศิลป์นะฮะมาอยู่กับพระที่วัดแห่งนี้ด้วย
ก็เลยพาแห่กันไปดูนะครับ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็เลยเดินทางไปพิสูจน์นะครับ
จากการพูดคุยกับพระในวัด
ทราบว่าในโอบซึ่งอยู่ในเมืองนี้
ได้นำเอาเต่าตัวใหญ่กระดองท้องโค้งเขาว่างั้น
ที่ข้างกระดองด้านบนนะฮะมีร่องคล้ายพระพิมพ์สมเด็จ
ไหน เราอาจจะมองไม่เห็นอยู่ข้างบนไหม

เขาว่าอย่างนั้นนะฮะคล้ายพิมพ์สมเด็จนะครับ
ตัวเต่าเนี่ยหนักนะสิบสองจุดสองกิโลกรัม
เขาบอกว่าได้เอานำไปถวายให้กับวัดบ้านโนนสั้นเนี่ยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นได้มีการวัดจากหางถึงหัว
นี่เห็นไหมอันนี้เขาบอกเป็นเหมือนพระสมเด็จนะ
วัดจากหางถึงหัวได้สิบเจ็ดนิ้ว
กำลังอยู่ในอ่างน้ำเล็กนะฮะภายในบริเวณคอกที่ก่อด้วยอิดเล็ก
เป็นรูปสี่เหลี่ยมจุลัดด้านละสามเมตร

เราต้องบอกขนาดให้ชัดเจนจะได้รู้ถึงขนาดไซส์ของเต่าเออนึกออกไหมอ่าไปแล้วยังไงต่อคะ ก็เนี่ย
บอกว่าชาวบ้านก็เลยแห่ไปขอเลขเด็ดกันที่นั่น
นะ เราเล่าเล่าเรื่อง
ทีนี้สิ่งที่ตามมาเขาบอกว่าได้เกิดปรากฏการณ์ในหมู่บ้านโนนสั้น

เมื่อชาวบ้านพากันถือเอาบ้านเลขที่ของในโอบ
ซึ่งเป็นคนตั้งตัวตั้งตัวตีเนี่ยนะครับ

ร้อยเอ็ด นี่ไง อ๋อเราก็เรากำลังจะถามว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งอะมันคืออะไรอ๋อร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดอ่านะฮะ หนึ่งศูนย์สองก็มีเลขสอง

กำลังเปิดดูที่จริงมันไปหลายวันแล้วคือถ้าสมมุติจะพูด
คนต้องพูดถึงทุกครั้งที่ใกล้วันเออลอตเตอรี่ออกเนี่ย อืมอืม
เขาจะต้องพูดถึงคนคนนี้อดีตหวยอดีตรัฐมนตรี

เราได้ยินมาตลอดขึ้นหน้าหนึ่งตลอดด้วยอดีตรัฐมนตรี
ปีนี้เดือนงวดวันที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเมื่องวดที่แล้วลูก

พลาดไปหน่อย พลาดไปสักนิดหนึ่ง รอบที่แล้วพลาด มีเลขสอง
วดนี้พ่อของตนเนี่ยก็เลยทำการคำนวณ

เลขที่ท่านบอกก็คือสองหลัก

ซึ่งเลขสองเนี่ยก็ไปตรงกับวันแม่พอดีด้วย
เพราะฉะนั้นเลขปีนี้หนึ่งสองเนี่ยคนก็เลยจะหากันเยอะเหมือนกัน

แต่นี่คือฮาอีกอันหนึ่งที่อำนาจเจริญฮะ
เนื่องจากในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ได้มีข่าวว่ามีการพบงูขนาดใหญ่สองตัว

มีเลขมีสองตัวอีกแล้ว ความยาว

ความยาวเธอ สามเมตรเศษๆว่ะ โอ้ตัวใหญ่อยู่ อีกแล้ว

สามเมตรเศษคาดว่าเป็นงูสิง
เพศผู้กับเพศเมีย กำลัง กินกันงู สิง

ผสมพันธุ์ ไม่รู้ว่ากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ใต้ถุนบ้าน อ้าปากอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไง
ผสม พันธุ์ Featuring featuring นะฮะ อ๋อ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอ๋อมันรัดเป็นเลขแบบนี้ อ่า
ซึ่งอยู่ที่โรงเรียนบ้านไผ่ใหญ่ศึกษาเนี่ย
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสามตำบลไผ่ใหญ่อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย
โดยคุณแสวงทองสุกนักการพาโรงเป็นผู้เห็นเหตุการณ์

หนึ่งหนึ่งสามเอาไว้เสี่ยงโชคงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมบางคนบอกว่า
งูสองตัวรัดกันเนี่ยอาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดหรือเปล่า

เจ็ดหรือเปล่าเธอ ไม่รู้ งูหกหรือเก้าไม่ใช่เหรอ
เขาบอกงูสองตัวรัดกัน
งจี้หล่อนให้ไม่เห็นจะเคยถูกเลย
เจ็ด โอเคไปตีกันเอาเองเราก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เราก็ไม่รู้
เออแต่ว่าเอาอันนี้ดีกว่าคนนี้เขาเรียกว่าเป็นเจ้าแม่ข่าวใส่ไข่กันเลยทีเดียว

คือพี่หนูบอกเลยจริงทุกงวดเนี่ย
ต้องบอกว่าทุกคนจะติดตามอินสตาแกรมของทั้งพี่
พี่เมเฟื่องเนี่ยโอ้โหตลอดเวลายิ่งช่วงใกล้อะไรแบบนี้เนี่ย
คนจะยิ่งติดตามมากล่าสุดค่ะ
คุณแม่เมย์ก็โพสต์รูปน้องมายูทำท่าน่ารักอะไรบางอย่างเนี่ยแหละ
พร้อมกับยกนิ้วแต่ว่าแคปชั่นเนี่ย
คุณพี่เมย์เขียนว่า อย่าถามหนูเลยหนูไม่รู้จริงๆค่ะแต่ดูมือ
ดูมือดูมือ ไม่ก็บอกห้ามไงยา
พอแล้วอะไร แบบนี้แต่ ว่า เออพอแล้วอย่าถามหนู เลย
คอเลข คอเลขคอเลขแฟนคลับ
แฟนคลับเขาก็แบบว่าตาลุกวาวสิคะ
มีให้เลขมาแบบนี้หรือเปล่าชูมืออย่างนี้คืออะไร
หลายคนก็บอกศูนย์ห้าห้าศูนย์หรือเปล่าอะไรแบบนี้
ไม่ใช่หรอกอันนี้ไม่ใช่ พ่อมันยังไม่ถูกมาตั้งหลายงวด
ก็ไม่รู้ยังไงแต่ว่าในในคอมเมนต์ที่อยู่ใต้ภาพ
ก็มีคนเข้ามาเขียนบอกว่าเมื่อคืนฝันถึงน้องมายู

ฝัน บอกมายูให้ไปซื้อเลขเลย พี่ ทำไมไปฝันถึง เด็กมายูอะแม่
ศูนย์สามสี่เหรอ เออศูนย์สามสี่น้องบอกให้ซื้อเลขนี้อะไรแบบนี้ อ๋อ

ฝันผู้หญิง ข่าวพี่ข่าวพี่ ฝัน

ฝันผู้หญิงขออยู่ด้วยอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง

เธอเป็นคนที่อุบาทชาติชั่วอย่างนี้

มาขออยู่ด้วยบริเวณที่ดินข้างบ้าน
จ้างแบ็คโฮลไปขุดพบต่อตะเคียนอายุ

นับร้อยปีตะเคียนนี่มาทุกครั้งเลย
ตะเคียนเยอะมาก กัญชัยงูหกหกคืออะไรอะ บางคนก็บอกว่าหนึ่งหนึ่ง เขาบอกว่างูคือเลขหก งูมันขดเป็นหกงี้ไงเขาว่า

หกสี่หกนี่เขาว่าอย่างนั้นเลยนะฮะเขาบอกว่า
แล้วก็เดินดูโดยรอบแล้วเนี่ยพบว่าเป็นต่อไม้ตะเคียนอายุนับร้อยปี
มีรอยรากเนี่ยถูกตัดนะครับแล้วก็คล้ายถูกลากเป็นทางยาว
จากฟากถนนมาอีกฝากถนนหนึ่ง
เขาบอกจากการสอบถามแล้วเนี่ยเขาบอกว่านางสุดสุดโสม
ฝันว่ามีผู้หญิงบริเวณบ้านเนี่ยนะฮะที่ข้างบ้านเธอเนี่ยมาขออาศัยอยู่ด้วย
นางก็เลยไปจ้างเอารถแบ็คโฮลมาขุดก็ไปเจอตอตะเคียนอยู่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเนี่ยนะฮะเรียกว่ามาตีหวยนะครับ
บอกว่าต้องเป็นเลขนั้นเลขนี้แน่เลย
แต่ที่เด็ดสุดก็คือนางฝันต่อว่านางได้เลขหกสี่หกมาจากต้นตะเคียนนี้
เนี่ยมาหกอีกแล้วเห็นไหมงูก็หก ยังไม่จบ
ไปดูในเฟซบุ๊คกันไหม มันเป็นข่าวฮือฮากันในโลกออนไลน์มากๆเลย อะไรกัน
เมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยชื่อว่าคุณสุจิตราสังเพชร

ได้โพสต์ภาพพร้อมคลิปเหตุการณ์ที่เข้าไปช่วยเหลือสาวท้องแก่บนรถซาเล้งคุณ
เมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย มีคนไปคอมเมนต์ชื่นชมมากมายเลยล่ะ อืม
ว่าคุณสุจิตราเนี่ยเป็นพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการไปโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
บ้านย่านมะปรางคีรีรัฐนิคมสุราธานี
นะฮะ เขาบอกว่า เขา มี มีไลน์มา มี เขาเขาพูดถึงอะไรคะ ถ้างั้นต้องมีทะเบียนรถแน่นอน ข้อที่ไหนบนรถ ช่วยช่วยสาวพม่า ถูกแล้วข้อที่ไหน

ใช่ไหม เขาเขาไปคลอดบนรถซาเล้งเธอ ทะเบียน สามสี่เก้า สุราษฎร์ธานีศีรษะเด็กเนี่ยโผล่ออกมาจากช่องคลอดเลยเธอ หมดเวลา
อะไรวะ งงมาก ช่วงหน้าช่วงหน้า โดมปกรณ์ลำให้เลขเด็ด
ศูนย์หนึ่งศูนย์เดี๋ยวมาดู ศูนย์หนึ่งศูนย์ ร้อยเอ็ดเหมือนกัน เป้าโดมมาสิ
นับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
ข่าวโดมปกรณ์ลำอยู่ไหนอะ มาข่าวโดมปกรณ์ลำ โดมให้เลข อยู่ไหนอะ
คือไม่ต้องหรอกคนทุกคนก็เวลาเจอโดมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
โดยเฉพาะบรรดานักข่าวเนี่ยโอ้โหอันนี้
เขาชอบใส่กางเกงรัดไงเธอ

ก็ใช่ไง โอ้โหแล้วมันตรงหัวผมพอดีเลย แต่ถ้าช่วยส่งไปที่ ไม่เราตัดนู่นสิ เดี๋ยวนะอันนี้คือหมายถึงพี่โดมเล่นโยคะ เล่นโยคะใช่ไหมอ๋อ ก็พี่โดมเล่นโยคะ ถูก ตัดเข้าไปเอา ออกกำลังกายอย่างหนักเพราะว่าชุดทุกอย่าง
มันก็จะรัดรูปหมดคนก็เลยไปถามว่าเฮ้ยรู้สึกยังไงเจอกระแสโฟกัสจุดตรงเป้าเนี่ย
นี่นี่นี่ กระเทย ช่างแต่งหน้ามาถ่ายเลย จุดสำคัญเดี๋ยวรูปนี้ใครลง อะ

ตั๊กทะแหลดไง ตั๊กทะแหลดเรื่องพวกนี้ปกติเนี่ยโอ้ ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือ

คือคนโดมก็ตอบมาว่าผมเพิ่งเห็นภาพนี้เหมือนกันจ
มันเป็นช่วงที่ผมเข้าคลาสเรียนแสดงกับมอม

ไปเรียนกับหม่อมน้อยซึ่งมันจะมีการออกกำลังกายอยู่

แต่ฉันอยากให้อยู่บนหัวฉันเผื่อฉันจะได้บ้าง
เหมือนมดดำมีเขาอยู่
ก็เนี่ยมันเป็นภาพยกขาสูงจริงๆภาพนั้นก็น่าโฟกัสอยู่นะครับ

คือการเรียนแต่ละครั้งจำเป็นจะต้องใส่กางเกงสำหรับออกกำลังกาย

มันก็เหมือนเหมือนกับคนอื่นเขาออกกำลังกายกันแหละ
รู้ป่ะว่าภาพนี้มันฮือฮามากขนาดนั้นเลยเหรอฮะคือมันไม่มีอะไรหรอก

ออกกำลังกายอย่างหนัก ผม ชอบครับ ผมชอบเล่นโยคะด้วยกันเออ เออเออทำไมคะ
มันช่วยให้การยืดเส้นไม่ให้มันตึงแถมผลลัพธ์มันก็เห็นผลอย่างชัดเจน

จริง ศูนย์หนึ่งศูนย์ ตัวเลขอะไร

วหน้าสิตอนออกกำลังกายแล้วฉันก็ออก คุณโดนขา
เขาตรงเป๊ะเลยเห็นไหมแต่คุณเป้ขาเขา ไปไปไปไป นี่คืนนี้ทอล์กทะลุ ดาว เออทอล์กทะลุดาว จะต้องมี พระเอกอีกหลายคนเขาไปยืด ไดอาน่าสี่ทุ่ม ทอล์กทะลุดาว

แต่นางก็บอกว่านางก็เหมือนแบบว่าคบกับผู้ชายอยู่

พี่ไดสวยหุ่นดีเห็นไหม

ไม่เจอเรานะคะคุณผู้ชมค่ะไปเจอกันอีกทีนู่นเลย

สวัสดีค่ะ